ท่านผู้ชมครับคดีที่เกิดขึ้นที่พัทธลุงค่ะนะฮะ
วันนี้มีความคืบหน้านะฮะชายหนุ่มคนหนึ่งถูกฆ่านะศพเนี่ย
ถูกทิ้งลงไปในแม่น้ำนะครับที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง
แล้วลักษณะเนี่ยก็คือมีเชือกไนลอนพร้อมกับผ้าขาวม้าเนี่ย
มัดมือมัดเท้าเอาไว้ ค่ะที่คนหาปลาไปทอดแห
แล้วก็ติดมากับแหหาปลาค่ะ เป็น ลักษณะเป็น ทะเลสาบ เขาบอกโอ้ย
ทำไมมันหนักมันหนักเหลือเกินเนี่ยฮะนำขึ้นมาเนี่ย
เป็นศพนะฮะของผู้ชายนะครับตรวจสอบพบว่าชื่อนายวรวุฒิช่วยมาก
อายุสามสิบสองปี ชื่อเล่นชื่อในเบานะฮะ
เป็นชาวอำเภอเขาชายสนจังหวัดพัทธลุงนี่นะครับ
คือหลังจากที่เขาถูกโยนร่างลงทะเลเนี่ยตรงสะพานเฉลิมพระเกียรติ
เชื่อมต่อระหว่างอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
กับอำเภอระโนธจังหวัดสงขลานะฮะมีชาวบ้านไปทอดแห
แล้วเจอศพนะครับเมื่อบ่ายยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
นี่ฮะแต่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอืม
ก็มีคุณปู่คุณปู่ที่อายุมากแล้วนะฮะที่เขาอยู่ด้วย
แต่เขาเรียกปู่ว่าพ่อนะครับที่มาดูศพนะครับ
แล้วก็มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่บอกว่าหลานชายก็หายไป
หายไปสองสามวันแล้วล่ะมีเพื่อนผู้ชายเนี่ยมารับไปนี่ฮะ
เพราะฉะนั้นคดีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเราลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีนี้ให้นะครับ
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปคุยกับครอบครัวของในบ่าว นะฮะ ค่ะ
นี่คือคุณย่านะครับ นี่ฮะญาติญาติก็บอกว่าวันนี้คุณปู่คุณย่าของในเบาเนี่ย
คงต้องใช้เวลาในการพักผ่อนหน่อย อืม
เพราะว่าพอทราบเรื่องหลานชายเสียชีวิตแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
แล้วตำรวจก็เชิญไปให้ข้อมูลอยู่หลายครั้งด้วยกันนะครับ
ย่าของในเบานะครับบอกว่าคืนวันที่หลานชายหายตัวไป
คือคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม ตอนกลางดึกเนี่ย
ย่ารู้สึกวิวเหมือนกับมีวิญญาณมาวนเวียนอยู่ข้างตัว
ซึ่งย่าเชื่อว่าน่าจะเป็นหลานชายนั่นแหละ
เพราะวันนั้นน่าจะเสียชีวิตแล้วจนกระทั่งมาพบศพของหลาน
ก็คือยี่สิบสองพฤษภาคมย่าบอกว่าก่อนหน้านี้เคยดูดวงให้หลานชายนะฮะ
มีหมอดูดูให้หมอดูเนี่ยบอกว่าหลานชายเนี่ย
จะชะตาขาดในช่วงอายุสามสิบสองปี ซึ่งมันก็อาจจะเป็น คาดหรือว่าถึงคราวตายของหลานก็ได้
แต่ก็อยากให้ตำรวจเนี่ยเอาผิดกับคนที่ใจคอโหดเยี่ยมมาฆ่าหลาน
ตอนนี้ยังไม่มีเบาะแสอะไรเลยส่วนศพของหลานชายเดี๋ยวจะไปรับวันพรุ่งนี้
นี่ฮะนี่คุณย่าบอกนะครับส่วนคุณปู่ก็วันนี้ก็ต้องพักผ่อน
ไปดูเรื่องของหลานชายมาวันสองวันนะครับ
หรือว่านายวรวิทย์ช่วยมากวัยสามสิบสองปีที่ถูกทำร้าย
ถูกโยนทิ้งแม่น้ำจนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ ไปให้ชาวบ้านในพื้นที่
ดูว่ารู้จักในเบาไหม แล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม พบเห็นในเบา
มากับใครหรือว่าขี่รถจักรยานยนต์ออกไปทางไหนบ้าง ได้
กับลุงเทียมนะลุงเทียมบอกว่าวันเกิดเหตุลุงก็ไม่เห็นว่ามีใครขี่จักรยานยนต์มารับในเบา
ออกจากบ้านไปแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
แต่ก่อนหน้านี้เคยเห็นวัยรุ่นแปลกหน้าที่ไม่ใช่คนในพื้นที่
ขี่จักรยานยนต์มาหาในเบาบ่อย
ตัวในเบาเองเนี่ยชาวบ้านทราบดีว่าเป็นเด็กที่ติดยาเสพติด
มีประวัติเกี่ยวกับการลักทรัพย์เคยถูกจับคดีค้ายาเสพติด
ติดคุกอยู่หลายปี แต่ไม่ค่อยได้สูงสิงกันนะฮะ
เพราะว่าเวลาเขาออกจากคุกมาเดี๋ยวก็ถูกจับอีก
ส่วนปมเหตุที่เกิดขึ้น ลุงที่คุยกับเราบอกว่าก็ไม่รู้รายละเอียดนะครับ
รู้แค่ว่าแก๊งค้ายาเสพติดเนี่ยมันมีหลายกลุ่ม
ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องขัดผลประโยชน์อะไรกันหรือเปล่า
ก็เลยถูกอุ้มฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
ก็คือถ้าถ้าพูดกันก็คือชาวบ้าน

ตารางเพิ่งหลุดมา ตาราง ไม่นานทีนี้ ก็เหมือนเหมือนเป็นเด็กวัยรุ่นที่เข้าคุก
แต่สภาพศพที่ชนะสูตรเบื้องต้นออกมาเนี่ย

นั่นหมายความว่าน่าจะถูกทำร้าย
แล้วอาจจะสลบแล้วก็โยนทิ้งน้ำเลยนะฮะหรือไม่ก็ถูกจับโยนลงไปเลยหรือเปล่า
โดยมีเชือกมีผ้าเนี่ยมัดมือมัดเท้าไว้ด้วยก็เลยเสียชีวิตนะครับ
คุณสุชาดาไปจุดที่พบศพในเบานะครับบริเวณใต้สะพานเฉลิมพระเกียรตินะครับ
สะพานแห่งนี้เป็นสะพานที่ยาวสักประมาณห้ากิโลเมตรกว่า
สร้างตามแนวราบของทะเลสาบสงขลานะครับท่านผู้ชมครับ
แม่น้ำก็กว้างใหญ่แบบนี้นะครับ
คือเป็นจุดที่ชาวบ้านเขาจะมา หาปลาหาหอยมาเลี้ยงควายด้วย
เป็นจุดทำมาหากินของชาวประมงในพื้นที่
ช่วงกลางคืนไม่มีไฟส่องสว่างนะครับมืดมากนะ
แถวนี้ไม่มีบ้านคนด้วย ในเลี่ยนเหมือนสังอายุเจ็ดสิบสี่ปี ค่ะ
เป็นชาวประมงในพื้นที่นะครับบอกว่าช่วงเวลากลางคืนสะพานแห่งนี้เปลี่ยวและรับตาคน
เคยมีชาวประมงในพื้นที่พบศพคนเนี่ยมาเยอะแล้ว
มีอยู่ศพนึง ลักษณะถูกมัดมือมัดเท้าเหมือนกับในเบานี่เลยก็มี
เลยไม่รู้ว่ามันจะเป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่าที่ก่อเหตุ
ศพแล้วนี่ตรงนู้นศพหนึ่งแล้วตรงนู้นศพหนึ่ง
มาตอนเช้าเหมือนกันเห็นเขามัดมือน่ะ
เขาทิ้งไว้ที่ข้างพานข้างพานอีกคนหนึ่งผู้ชายรูปหล่อ

เขาจะทำร้ายกันตรงไหนแต่เขาเอามาทิ้งตรงนี้
นั่นแหละ

ท่านผู้ชมครับวันนี้สพเมืองพัทธลุงนะครับ
ก็ไป ตรวจพิสูจน์หาหลักฐาน
อะไรต่างเพิ่มเติมในที่เกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกยศวรรษกระจ่างวง
ภูมิกับการสืบสวนสอบสวนสพมพัทธลุง
บอกว่าจากการสอบปากคำญาติและผู้ใกล้ชิดผู้ตาย
ตำรวจมุ่งปมไปที่เรื่องความขัดแย้งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
กำลังเร่งสอบสวนหาตัวชายวัยรุ่นคนหนึ่ง
ญาติระบุว่าไปทวงเงินค่ายาเสพติด
เมื่อสองสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุกับในเบา

ก็ยังต้องตามเพิ่มเติมก็คือคนที่ขี่จักรยานยนต์ไปรับตัวในเบาออกมาจากบ้านด้วย
ก่อนจะกลายเป็นศพนะฮะยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมสักหกโมงเย็นเนี่ย

ซึ่งการออกจากบ้านของในเบา

ไม่ได้เอากระเป๋าของใช้ส่วนตัวอะไรออกไปด้วยเลยนะครับ
ปกติเนี่ยจะถือกระเป๋าติดตัวตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่จะไปไล่กล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างนะครับ
เพื่อจะดูว่าใครมารับตัวในบ่าวไป

จะมีใครที่ ขี่จักรยานยนต์

แต่เนี่ยออกไปจากสะพานตรงนี้ด้วยหรือไม่

ภูทรภาคเก้าจับกลุ่มนายสมคิดช่วยมาก

จับได้ที่บ้านพักที่อำเภอควนขนุนนะครับ
อีกคนนึงคือนายวิรเดชช่วยมาก

ถ้าดูจากรูปที่เจ้าหน้าที่ไปคุมตัว
กำไรของผู้ที่ได้รับการพักโทษแล้วออกมา
เมืองต้นทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นหลานชายของผู้ก่อเหตุ
ลักษณะเป็นเครือยาศกันนี่ฮะ
วันเกิดเหตุยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม ในบ่าว

เกิดอาการคลุ้มคลั่งและทำร้ายร่างกายญาติ
อีกคนนึงที่เป็นน้องสาวของยายของผู้ก่อเหตุ
ทำให้เกิดความไม่พอใจกันเกิดขึ้นก็เลยลงมือฆ่า
นายวิรเดชเป็นคนทำร้ายที่บ้านหลังหนึ่ง
แล้วใช้เชือกกับผ้าขาวม้ามัดมือมัดเท้ามัดคอด้วย

ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ที่จับเขามัดมือมัดเท้าแล้วเอาไปทิ้งที่ ทะเลสาบสงขลาตรงเนี้ย
ที่เป็นทะเลน้อยเนี่ยยังไม่ตายแต่โยนเขาทิ้งไปเลยนะฮะ
ข้อมูลในขณะนี้เนี่ยที่จับได้คือนายสมคิดช่วยมากกับนายวิรเดชช่วยมากนะครับ
ยังมีอีกคนนึงที่ยังจับไม่ได้นะบอกว่าในบ่าวเนี่ยคลุ้มคลั่งแล้วก็ไปทำร้ายญาติญาติเขา
เขาเลยโมโหก็เลยช่วยกันเนี่ยฮะจับมัดมือมัดเท้าแล้วก็โยนทิ้งน้ำเลย